แบบนี้ป้องกันน้ำท่วมน้ำมันก็สูงต่อเนื่องเหมือนกันนะคะ
ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพญาตรงใต้สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพญา
ชุมชนบางแคในที่หมู่เจ็ดตำบลบางมันเขตเทศบาลเมืองสิงห์บุรีนะนะ
น้ำมันเพิ่มสูงต่อเนื่องแล้วตอนนี้ก็หลากไปท่วมถนนบางจุดละ
เทศบาลเขาก็ต้องเดินเครื่องสูบน้ำสูบน้ำออกมาก่อนค่ะ
วางกระสอบทรายวางบิ๊กแก๊กทุกจุดไม่ให้น้ำมันไหลเข้าไปเติมเพิ่ม
แล้วคนที่ได้รับผลกระทบเขาก็ต้องเร่งมอบเงินเยียวยานะคะ
อย่างที่ชุมชนบางแคนอกที่หมู่เจ็ดตำบลบางกระบือเขตเทศบาลเมืองสิงห์บุรีเนี่ย
เจ้าหน้าที่กับชาวบ้านเขาก็ต้องวางกระสอบทรายกั้นน้ำ
ตั้งเครื่องสูบน้ำตามจุดเสี่ยงแล้วหลายจุดเนี่ยนะ
เขาต้องขุดเป็นคันดินเลยเพื่อที่จะป้องกันน้ำล้นตลิ่งอะค่ะ
ชุมชนบ้านบางกระบือหมู่หนึ่งครับที่ตำบลบางกระบือก็ไม่ต่างกันครับคุณผู้ชมฮะ
นี่เขาต้องเร่งวางบิ๊กแบ็คกันแล้วครับถุงทรายแบบนี้
พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่รับผิดชอบของเทศบาลเมืองสิงห์บุรีแล้วก็อบตบางกระบือ
ที่ต้องวางบิ๊กแบ็กก็กันไม่ให้น้ำไหลเข้าท่วมชุมชนแต่ปัญหาก็คือมันทำให้รถขับผ่านไม่ได้ฮะตรงจุดนี้
นอกจากนี้ยังไปพบว่าหลังระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเพิ่มสูงขึ้น
มีชาวบ้านที่อยู่ริมแม่น้ำเนี่ยได้รับผลกระทบแล้วนะคุณผู้ชม
หมู่บ้านเลยครับ บ้านบางหลังต้องเก็บข้าวของขึ้นที่สูงแล้วก็ย้ายออกจากบ้านเลยไปอยู่ที่อื่นก่อน
บนถนนเนี่ยมีคนเอามอเตอร์ไซค์เอารถเก๋งไปจอดไว้บ้างแล้วเหมือนกันครับ อืม
เด็กเตรียมเก็บกระเป๋าลูกกลับ บ้านลูกกลับบ้านนี่พาไปดูที่โรงเรียนอินทโมลีประธานค่ะ ไปไหน
อยู่ที่อำเภอเมืองสิงห์บุรีเด็กๆนะสองพันกว่าคนนะ เนี่ยเก็บกระเป๋าเลยคุณครูประกาศแล้ว
แล้วก็แจ้งผู้ปกครองให้มารับบุตรหลานกลับบ้านก่อนเวลาเลิกเรียน
เพราะอะไรน้ำในแม่น้ำเจ้าพญามันเพิ่มสูงมาแล้วไง
แล้วเห็นไหมผู้ปกครองทั้งกางร่มทั้งใส่เสื้อกันฝนคือฝนตกตลอดเวลาน้ำก็ไปเติมไปเติม
แล้วตอนนี้มันเอ่อล้นท่อระบายน้ำตรงถนนตรงหน้าโรงเรียนมาแล้วค่ะ
กลัวว่าเดี๋ยวจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันเพราะว่าโรงเรียนเนี่ยดูสิอยู่ติดกับแม่น้ำเลยนะ โรงเรียนอื่นๆก็เหมือนกันค่ะ
เขตเทศบาลเมืองสิงห์บุรีก็ต้องประกาศให้ผู้ปกครองมารับบุตรหลานกลับบ้าน
น้ำสูงขึ้นจนเทศบาลบอกว่าไม่สามารถที่จะป้องกันได้แล้วนะคะ